แล้วต้องบอกว่ากลับมาอีกแล้วนะเหตุการณ์แบบเด็กนักเรียนแกล้งกัน

คือบางทีเราส่งลูกหลานไปเรียนมันเลี่ยงไม่ได้หรอก
แต่ว่าอยากฟังความคิดเห็นคุณผู้ชมแล้วกันว่า
คุณผู้ชมก็มีวิธีไหนบ้างที่มันป้องกันไม่ให้มันบานปลายไม่ให้มันรุนแรง

แบบที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้
นะอย่างที่พาดหัวไปเพื่อนสลบแต่ยังคงสนุกต่อนะ
ไม่ยอมดูแลกัน ทำเป็นแต่งหน้าศพอะไรแบบนี้
เดี๋ยวมีเล่าให้ฟังด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
คุณผู้ชมครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังคงกาดตกไม่ได้จับจ้องอยู่
แล้วเหมือนกับว่ามันจะกลับมาหรือเปล่ากับเรื่องของโควิดสิบเก้า

เพราะว่าพบว่าแรงงานเพื่อนบ้านฝั่งเมียนมา
ทะลักเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางชายแดนช่องทางธรรมชาติ
ก็เลยต้องมีการกำชับว่าจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนสิบจังหวัด
คุณต้องเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจรา
อย่าให้คนเหล่านี้เข้ามาแล้วเอาเชื้อกลับเข้ามาในประเทศไทย
นะครับเอามาดูกันหน่อยกับเรื่องของโควิดสิบเก้านะ

ประหลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่า
ส่วนเหนือเองก็มีเชียงบรายเชียงใหม่
ให้เพิ่มมาตรการในการคุมเข้มการลักลอบเข้าเมืองแบบ
ผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
หลังจากที่เราก็ทราบกันดีว่าที่เมียนมาร์เองเนี่ย

มาตรการเพิ่มเติมคือต้องเข้มงวด

เพื่อไม่ให้มีการลักลอบเดินทางเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ทางช่องทางธรรมชาติผ่านแนวชายแดน
ซึ่งถ้าพบให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อย่างเข้มงวดต่อไปด้วยนะครับขณะที่กองกำลังนเรสวนตรึงกำลังตรวจ
ชายแดนไทยเมียนมาร์บริเวณจุดเสี่ยงบ้านบริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
เฝ้าระวังการละลอบเข้ามาของแรงงานเมียนมาร์ก็มีการปูพรมตรวจจับกลุ่มแรงงาน
ต่างด้าวที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายในชุมชนแถบชายแดนนะตอนนี้ก็จับได้แล้ว
ในการ ขอความร่วมมือนะครับคือเราทั้งทั้งสองฝ่าย
ร่วมมือกันในการไม่ให้ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาได้ได้ข้ามไปข้ามมาโดยผิดกฎหมาย
ผู้บัญชาการกองกำลังนเรสวนยังระบุด้วยนะครับว่าที่ตากเนี่ย
กำลังอยู่ระหว่างการคิดมาตรการอยู่นะฮะในการป้องกันการแพร่ระบาด
อย่างไรให้มันเข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะการขนส่งสินค้าระหว่าง
เมียนมาร์เองนะฮะแล้วก็อาจจะมีการออกกฎข้อกำหนดว่าคนขับรถ
ขนส่งสินค้าเองเนี่ยคุณต้องเดินทางเพียงคนเดียวจากเดิมสองคนผลัด
เปลี่ยนกันและไม่ให้ลงจากรถระหว่างการรอขนส่งสินค้าป้องกันการ
แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยด้วยนะครับ